อายุตอนนี้สามสิบเจ็ดปีเท่านั้นเอง

ล่าสุดเห็นบอกว่าเพิ่งต่อสัญญากับทางช่องสามเขาแหละ

บอกโดนเสียบงานบอมธนินมาเสียพิธีกรรายการแทน

ส่วนวันเกิดครบสามสิบเจ็ดปี
พฤษภาคมที่ผ่านมาอยู่ในช่วงโควิดด้วยนะฮะ
ตุ้ยก็บอกว่าทำบุญง่ายกับครอบครัวเลย
ไม่ได้มีแพลนจัดแฟนมิตติ้งอะไรหรอกค่ะ
ช่วงวันเกิดก็คือเป็นช่วงที่โควิดนั่นแหละ

ไอจงไอจีอะไรก็ทักทายกันไปอะไรอย่างนี้ฮะ
ปีที่สิบสี่เหมือนกันก็ยังอยู่กันเหมือนเดิม
หลายๆคนเห็นน้องบอมมาตอนแรกนึกว่าแบบเอ่อ